กับ

สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าย่านลาดพร้าว
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ถึงกับบอกว่าอยากเลิกเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วมาเป็นนายกสตาร์ทอัพแทนเพราะรู้สึกมีความสุข

เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย

แค่อยากให้สังคมรู้ว่านายกคิดอะไรอยู่
อีกทั้งเวลาไปราชการหากไม่เร่งด่วน

เพราะจะทำให้รถติดชาวบ้านเดือดร้อน
ก็ขอโทษชั้นลุงทำให้เราตกตกด้วย
ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยัน
ไม่เคยคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล

ผู้ที่ไม่รับรัฐธรรมนุนฉบับนี้ดังนั้นจึงไม่ขอวิจารณ์
เพียงแต่จะเสนอแนะว่าเรื่องความมั่นคงต้องศึกษาประวัติศาสตร์
เพราะหากผิดพลาดจะแก้ไขได้ยาก
และขอให้คุยกับทุกฝ่ายรวมถึงวุฒิสภา
เพื่อหาแนวทางร่วมกันว่ากระบวนการแก้ไขควรเป็นอย่างไร
แต่วันนั้นวันนี้ยังยังแก้ไม่ได้เลยครับ อันนี้คือสิ่งที่เตือนด้วยความปรารถนาดี แต่ว่าผมก็จะคุณอดิศรจะจับ ผมจับประเด็นไม่ถูกนะอันนี้ก็จะว่าจับประเด็นไม่ถูก เพราะผมคือคนหนึ่งที่ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพียงแต่ผมเสนอแนะว่าควรจะคุยกับทุกฝ่าย
จากเวทีเสวนาแก้ไขรัฐธรรมนูล
ยังคงมีความเคลื่อนไหวตามมาอย่างต่อเนื่อง
ดำเนินคดีฐานยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย
ล่าสุด ห้าสิบเอ็ด สสของพรรคพลังประชารัฐเข้ายื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร
ขอให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูญพิจารณาสมาชิกภาพสสของแกนนำพรรคฝ่ายค้านรวมหกคน
เพราะกระทำการมิบังควรและใช้อำนาจสสก้าวไก่การทำงานของกอรมน.
ที่เป็นหน่วยงานราชการอีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนักวิชาการกว่าสามร้อยคนจากทั่วประเทศ
เข้าชื่อคัดค้านกอรมนภาคสี่ที่แจ้งความเอาผิดนักวิชาการ
ที่แสดงความเห็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
พร้อมเรียกร้องให้ภาครัฐเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความเห็น
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูลอย่างกว้างขวาง
ปิดท้ายที่การประชุมระหว่างนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มผู้คัดค้าน
การใช้สามสารเคมีอันตรายในภาคเกษตรกรรมเกือบล่ม
เพราะก่อนการประชุมนายเฉลิมชัยเกิดอาการวูบหน้ามืด
จึงรีบไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจสุขภาพทันที

ที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นผู้รับเรื่องแทน
ขณะที่นางสาวมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้
ก็ยังคงพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล

คาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้